วันนี้นะครับคอรมอเศรษฐาหนึ่งหรือว่านิดหนึ่ง
อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบคุณสมบัติแล้ว
ช่วงเช้านะครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
เข้าปฏิบัติหน้าที่ที่พักเพื่อไทย
แล้วก็ให้สัมภาษณ์นะครับถึงความคืบหน้า
การจัดทำจัดตั้งคณะรัฐมนตรี
หลังจากมีชื่อของนายชูศักดิ์สิรินินกลับมาเป็นรองนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง
เข้าใจว่านายชูศักดิ์นะครับจะไปทำงานด้านอื่นนะครับ
ส่วนที่นะครับมีชื่อของนายพิชิตชื่นบานเข้ามาในโผล่
นายพิชิตอยู่กับพักเพื่อไทยมานาน
ขณะนี้นะครับ รายชื่อคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
และอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบคุณสมบัติ
ซึ่งเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับระบุว่าใช้เวลาสองวันในการตรวจสอบ
ส่วนจะนำขึ้นทุนกล้าวทุนกระหม่อมวันไหน
นะครับก็ไม่ขอก้าวล่วงนะครับแต่หวังว่าจะโดยเร็ววันนี้
ส่วนนโยบายของรัฐบาลนะครับก็ร่างไว้หมดแล้ว
แล้วก็ได้นำนโยบายของพักอื่นมาหล่อหลอมเป็นนโยบายเดียวกัน
ส่วนนโยบายของพรรคก้าวไกลที่เป็นประโยชน์ก็จะเอามาพิจารณาครับ
เลขาครม.บอกว่าใช้เวลาประมาณสองวันครับ ค่ะมีการถูกนำมาเปรียบเทียบว่า อาจจะ เทียบไม่ได้กับครมชุดเก่า ขอไม่ตอบแล้วกันครับผมไม่ค่อยมันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะครับใจเย็นนิดนึงนะครับให้ให้เกียรติท่านท่านว่าที่ทั้งหลายด้วยเหมือนกันนะครับขอขอขอโอกาสแล้วกัน
ที่ผลงานเป็นหลักแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ ก็เรียบร้อยแล้วแต่ใน
วินาทีสุดท้ายเพื่อไทยนะครับนะครับ
ก็เอาชื่อของนายชูศักดิ์สิรินิน

และคาดว่าจะเข้ามาดูแลงานกฎหมายออกนะครับ
ออกคาดว่าก็คงจะมีหน้าที่อื่นให้คุณชูศักดิ์ได้ทำแทน
ส่วนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ
จะมาดูเรื่องกฎหมายครับ ใช่ค่ะ ชื่อของคุณพิชิตชื่นบานที่เสียบไปในโผครมเศรษฐาหนึ่งในช่วงโค้งสุดท้ายเนี่ย
ก็ถูกตั้งคำถามถึงความเหมาะสม
เพราะว่ามีการถูกเคยถูกจำคุกจากพฤติกรรม
หิ้วถุงขนมใส่เงินสดไปมอบให้เจ้าหน้าที่ศาล

เป็นชื่อที่เสียบมาในโค้งสุดท้าย
แล้วก็เป็นตัวเต็งในตำแหน่งรัฐมนตรี

จากช่วงแรกที่ไม่มีกระแสพูดถึงชื่อนักกฎหมาย

ให้กับคนในตระกูลชินวัฒน์หลายคดี
คดีสำคัญอย่างคดีที่ดินรัชดา

ในช่วงรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์
ตอนนั้นคุณพิชิตเป็นสสพรรคเพื่อไทย
ก็ยังมีบทบาทในการผลักดันร่างกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับสุดซอยด้วย
แต่ที่คนจำกันได้เนี่ยนะคะ
ก็คือช่วงที่เป็นหัวหน้าทีมทนายความให้กับนายทักษิณ

แล้วก็ถูกพบว่ามีพฤติการหิ้วถุงขนมและใส่เงินสองล้านบาท
ขึ้นไปมอบให้เจ้าหน้าที่ธุรการของศาลฎีกาแผนกคดีแผนกอาญาแผนกคดีอาญา

ครั้งนั้นศาลมีคำสั่งจำคุกนายพิชิตหกเดือนนะคะ
โดยไม่รอลงอาญาฐานละเมิดอำนาจศาล
ขณะที่สภาธนายความมีมติเสียงข้างมาก เก้าต่อสาม เสียงค่ะ
ให้ลงโทษขั้นหนักสุดก็คือ
ลบชื่อออกจากทะเบียนผู้ประกอบวิชาชีพทนายความ
เพราะฉะนั้นก็ทำให้ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ทนายความ
เป็นเวลาห้าปีด้วยกันนะคะ
และแม้ว่าจากการที่นายพิชิตถูกจำคุกจากคำสั่งสาร

ก็เลยทำให้ไม่เข้าข่ายมีคุณสมบัติ
ต้องห้ามเป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บ
แต่จะมีในวงเล็บสี่ที่ระบุว่า
ต้องมีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
แล้วก็วงเล็บห้าซึ่งระบุว่าไม่มีพฤติกรรม
อันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐาน

เพราะฉะนั้นก็ยังมีคำถามนะคะในแง่จริยธรรม
ถ้าหากว่าคุณพิชิตจะร่วมคอรมอเศรษฐาหนึ่งค่ะ
นักข่าววันนี้ก็นำเรื่องนี้รวมถึงกรณีของ
พลตำรวจเอกพัชรวาทด้วยนะคะไปถามความเห็น
กับคุณวิศนุเครืองามรักษาการรองนายกรัฐมนตรี
อย่างกรณีของพลตำรวจเอกพัชรวาท
วงสุวรรณที่ปรึกษาพรรคพลังประชารัฐ
ซึ่งอันนี้ก็มีการร้องเรียน

เรื่องนี้คุณวิศนุชี้แจงบอกว่า

กรณีข้าราชการถูกปลดจากตำแหน่ง
ต้องดูด้วยว่าถูกปลดเรื่องอะไร
ถ้าไม่ใช่เรื่องทุจริตก็เป็นได้ไม่มีปัญหาค่ะ ครับ
และสำหรับระยะเวลาที่สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
จะใช้ตรวจสอบคุณสมบัติของรัฐมนตรีใหม่ทั้งหมด
คุณวิศนุบอกว่าถ้าไม่มีปัญหาก็ผ่านไปได้เร็ว
แต่ถ้ามีปัญหาก็ต้องตรวจสอบเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะคะ

ที่กำลังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบอยู่